มาดูกันต่อถึงเรื่องราวของเทศกาลกินเจกันบ้างค่ะ
มีผลสำรวจหนึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะ
เขาบอกว่าในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย
ผู้คนจะเข้าถึงข้อมูลผ่านทางสมาร์ทโฟน
มากกว่าหน้าจอโทรทัศน์อีกค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เข้าถึงนี้นะคะก็จะเป็น
ข้อมูลเกี่ยวกับช่วงของเทศกาลกินเจนะคะ Google ได้ทำวิจัยจากเว็บไซต์ YouTube เกี่ยวกับสิ่ง
พูดถึงในช่วงเทศกาลกินเจนี่แหละค่ะ พบว่าข้อมูลเชิงลึก สาม อันดับแรก ก็คือคนไทยจำนวนมากดู YouTube ในช่วงเทศกาลทำให้สถิติการรับชมเนื้อหาหรือคอนเทนต์
เกี่ยวกับเทศกาลกินเจเพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบสามเมื่อเทียบกับปี สองพัน
ผู้ชมที่สนใจในเนื้อหาเกี่ยวกับเทศกาลกินเจ
ก็มักจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อ
ผู้ชมกลุ่มนี้ค่ะก็มีทั้งนักชิมคนรักบ้านกูรูความงาม
หรือแม้แต่สาวกสังคมออนไลน์ด้วย
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าหลายคนนิยมกินเจก่อนเทศกาล
และหยุดกินเจหลังจากเทศกาลนั้นสิ้นสุดลงไปแล้วด้วย
จากสถิตินี้นะคะพบว่าเวลาการรับชม YouTube และคำค้น
มีปริมาณการใช้งานสูงมากในช่วงของสัปดาห์เทศกาลค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ล่ะค่ะเป็นประโยชน์ต่อนักการตลาด
เพราะว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงผู้ชมที่ชอบรับประทานอาหารเจได้
ขณะเดียวกันค่ะถ้าหากว่าจะต้องการดึงผู้ชม
ก็ไม่ควรเริ่มต้นระหว่างเทศกาลนะคะ
ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มเทศกาล
แล้วก็ทำต่อเนื่องจนไปถึงหลังเทศกาลด้วย
พื่อกำหนดเวลาโฆษณาที่เหมาะสมกันด้วยล่ะค่ะ
ทำให้เราได้เห็นว่าการที่ผู้คนสนใจเรื่องอะไรเนี่ย
เข้า YouTube ค้นหาอะไรบ้าง ประโยชน์ที่เกิดขึ้น